ผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวนะครับ
ว่าโรงพยาบาลเดชานั้นจำเป็นต้องปิดให้บริการชั่วคราว
ในระยะเวลาตามที่สบสกำหนดเอาไว้

ในเรื่องของจำนวนแพทย์พยาบาล
รวมไปถึงการให้บริการรักษาคนไข้คนเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
ทำให้ในวันนี้เองนั้นทางตัวแทนของครอบครัว
ก่อตั้งโรงพยาบาลเดชาในตระกูลสุขารม
ออกมาแถลงข่าวตั้งโต๊ะเลยนะครับบอกว่า
ที่ธุรกิจจำเป็นต้องปิดตัวลงนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับตระกูลของเธอ

ให้เอกชนเข้ามาเช่าดำเนินการดำเนินธุรกิจแล้ว

ว่าพร้อมจะขายให้กับผู้ที่ต้องการจะเข้ามาสานต่อธุรกิจนี้
ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนกันครับ
พูดถึงในเรื่องของการดำเนิน ประกอบการโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
คุณหมอเดชาสุขารมเนี่ยแล้วครอบครัวสุขารม
เราเป็นเจ้าของที่ดิน นะคะของโรงพยาบาลเดชา
และทรัพย์สินในในเกี่ยวกับการแพทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาดำเนินการ
ประกอบการเป็นโรงพยาบาลเอกชนถึงเป็นเวลาสิบปีแล้ว
ทางครอบครัวเราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวใด
กับการบริหารทั้งหมดหลังจากที่เขาเข้ามาแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่นางสาววรสุดาสุขารม
ลูกสาวของนายแพทย์เดชาสุขารมออกมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการ
ว่าตระกูลสุขารมไม่ได้เป็นผู้บริหารโรงพยาบาลเดชาย่านพญาไทมานานแล้ว
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่านายแพทย์เดชานั้น
ซึ่งก็เป็นคุณพ่อเป็นเจ้าของโรงพยาบาล
ทั้งๆที่ในความเป็นจริงได้ปล่อยให้บริษัทศรีอยุธเช่า
เพื่อดำเนินธุรกิจมานานกว่า สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้า
และเริ่มต่อสัญญาแบบปีต่อปีนะครับ
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อปลายปีที่ผ่านมา

ค้างค่าเช่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท รวมถึงไม่จ่ายเงินเดือนพนักงานด้วยนะครับ
นอกจากนี้ทางครอบครัวดำเนินการฟ้องร้องบริษัทศรีอายุแล้ว
สำหรับบริษัทสุขารมจะไม่เข้ามาบริหารต่อ
เนื่องจากไม่มีความพร้อมประกอบกับดำเนินธุรกิจอื่นอยู่แล้ว
แต่มีการเจรจากับหลายบริษัทที่สนใจ
ในรูปแบบเช่าหรือซื้อขาดในราคาไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
ซึ่งจะพิจารณาคุณสมบัติของบริษัทที่เข้ามาด้วย
เพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาลักษณะซ้ำแบบนี้อีกครับ

หลายหลายผู้ประกอบการที่เข้ามา
แต่ก็คือมันก็อยู่ในขั้นตอนเจรจา
แล้วเราก็ถือว่าเราเปิดรับเจรจา
เนื่องจากว่าตั้งแต่ หมอแจ๊คใช่ไหมคะหมอแจ๊คสุขารมเสียชีวิตไปเนี่ย
คือตอนแรกคุณพ่อเขามองว่าหมอแจ๊คจะเป็นทายาท
สืบต่อโรงพยาบาลเพราะคุณพ่อก็อายุมากแล้ว
คือจะจะมามาบริหารโรงพยาบาลต่อไปก็คงคงไม่ใช่
ก็วางไว้ที่หมอแจ๊คพอหมอแจ๊คเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจที่จะขายกิจการมาตั้งแต่ต้น
ส่วนบรรยากาศในโรงพยาบาลนั้นก็เป็นไปอย่างเงียบเหงานะครับ
มีเพียงเจ้าหน้าที่และแม่บ้านเพียงไม่กี่คน
คอยดูแลผู้ป่วยประกันสังคมที่เข้ามาติดต่อ

โดยโรงพยาบาลเดชาขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ประกันสังคม
ย้ายไปใช้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคม
และหลังจากวันที่ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไป
สิทธิการรักษาพยาบาลจะขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลราชวิถี
และโรงพยาบาลเลิศสินนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามเสียงสัมภาษณ์เพิ่มเติมได้